เรียกว่าสับขาหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอข่าวมาตลอดนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะแท้ที่จริงแล้วคนที่ทำท่า

แตนที่เราวงกลมค่ะมีหนวดมีเคราว
ก็คือไฮโซโพกประธานวงพรประพาชื่อใหญ่นามสกุลใหญ่ค่ะ
แฟนเก่าของสาวน้ำชานั่นเองนะคะ
ซึ่งนะคะคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
ไฮโซโพกเนี่ยก็ปรากฏตัวร่วมเฟรมอยู่กับกวนเพื่อนสนิทของสาวอ้ำ
จริงแล้วนะคะสองสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็อยู่มาตลอดค่ะ
โฟกัสดีค่ะบางรูปนั่งข้างกันซะด้วยค่ะนี่ไงที่วงนะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นความสนิทสนมแบบนี้นะคะก็เลยเป็นที่ข่าว
เป็นที่มาของข่าวลือแบบหนักเลยว่าไฮโซโพกเนี่ย
กำลังจะมาวินพิชิตใจคุณอ้ำพัชราภาซึ่งคนอื่นอาจจะนำเสนอแค่ข่าวนะคะ

โทรมาได้เลยนะไม่ใช่แซวเล่นนะคะ
ซึ่งไฮโซโพกตอนนี้ก็อายุสามสิบสองแล้ว

ก็เคยมีข่าวว่าจีบคุณมิวนิษฐานะคะ

คราวนี้ล่ะค่ะจะเป็นแม่อ้ำของเราหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าคุณอ้ำก็สามแปดสามเก้า

ใช่นะคะก็ต้องรอดูค่ะว่า

แต่ที่แน่คนสวยเสน่ห์แรงไม่ได้พักจริงเลยค่ะ
เอาเป็นว่าแม่รักใครเราก็รักด้วยนะคะ